แต่ว่าใครเคยเจอมุกไหนบอกต่อมาหน่อย

มุกของแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ก็บอกว่า
เพื่อนของคุณญาติของคุณมายืมเงินอะไรอย่างนี้อย่างนี้
บางทีก็จะบอกว่าคุณมีพัสดุส่งไปจีน
อาจารย์หน้าซองมันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย
หลากหลายมุกนะฮะแต่ก็หลอกลวงทั้งสิ้นนะครับ
นักข่าวของเรายังโดนเลยเดี๋ยวเรามีคลิปเสียง

แต่ทีนี้ก็มีคลิปเสียงที่ทางด้านของหมอดู
คือกำลังป่วนกลางวงกำลังกินข้าวอร่อยอยู่เลยอะ
เธอเนี่ยคุยกับคนในสายว่ายังไงให้คุณผู้ชมไปฟังกันหน่อยนะฮะ
สวัสดีค่ะไปจากนี้ดีท่าบริการค่ะ

เธอพูดไง

สีตางบัวทอง ฉันไม่ยอมเป็นทาสคุณหรอกค่ะ
โอ้โหโดนไปเต็มแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ไปไม่ถูกเหมือนกันนะฮะ ใช่
อะไรนะคุณคุณอริยาทำไมหัวเราะใหญ่เลย
ดิฉันขำคือขำตั้งแต่ที่แบบหมอต๊อกแต๊กพยายามคุยแล้วอะค่ะ
ใช่นะฝั่งนั้นจริงเขาก็พูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อยนะฮะได้นิดหน่อย
ดิฉันขำแต่ทรัพย์ของเราแล้วล่ะคุณซับให้แบบนี้

การของคุณใหม่ดาวิกานะที่นั่งข้างกันเนี่ยนะ
น้องก้าวก็แก้เผ็ดกับคอร์เซ็นเตอร์แก๊งนี้ไปเหมือนกันนะครับ
นี่เป็นส่วนหนึ่งที่มีการแชร์อยู่ในโลกโซเชียลว่าโอ้โห
ใช่ค่ะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยนักข่าวของเราก็โดนเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นคุณสิริวัณรักษัตริย์ออกไปทำข่าว
แล้วมีเบอร์โทรมาเนี่ยตอนนั้นคุณสิริวัลเนี่ยนะ
ก็เอกใจแล้วเบอร์นี้ทำไมไม่คุ้นเลย

พอกดรับสายเดี๋ยวคุณผู้ชมไปฟัง
แล้วคุณสิริวัลแหมจิตวิญญาณความเป็นนักข่าวสูงมากเลย

แจ้งชื่อนามสกุลนะคะ เดี๋ยวทางเราตรวจสอบให้ค่ะ สิริวัลรักษัตริย์ค่ะ สิริวัลรักษัตริย์นะคะ ใช่ค่ะ รอสักครู่นะคะ ค่ะคุณลูกค้าจากการตรวจสอบนะคะ ไม่ใช่พัสดุตีกลับ
นะคะ เป็นพัสดุจัดส่งไม่สำเร็จนะคะ อ๋อ ส่งมาจากไหนคะ คือคุณลูกค้าเป็นคนจัดส่งนะ
ไม่เคยส่งบริการบริษัทนี้ค่ะ

ก็บอกว่าไม่มีไงคะจะบอกว่าขึ้นชื่อได้ยังไง

เนี่ย อ้าวไปเลย วางสายไปเลย
ก็ดูน้ำเสียงสินี่ขนาดดิฉันไม่เห็นสีหน้า

บอกว่าไม่มีไงคะบอกว่าไม่เคยส่งไงคะ

แล้วก็โทรมาหลอกนักข่าว

ฉันขับรถมาทำงานดิฉันก็เจอเนี่ยโทรมา
ฉันกำลังขับรถอยู่กำลังจะคว้ามือถือ

เขาดันวางสายไปซะก่อน

ใช่ค่ะหลายคนโดน
คุณผู้ชมเคยเจอแบบไหนใช้วิธีการไหน
ส่งมาบอกกันเลยนะคะ ใช่